ต่อเนื่องอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เขานำเรื่องราวมาโพสต์ร้องขอความเป็นธรรมจากชาวเน็ต
และเราในฐานะสื่อมวลชนก็พยายามที่จะนำเสนอข่าวนี้
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับเขาอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
เพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ แปดถึงสิบ คน
ทำร้ายร่างกายด้วยการคือพฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
เอาหมวกกันน็อกคุณผู้ชมฟาดเข้าไปที่ใบหน้า
จนหนึ่งเลือดข้างในสมอง

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณขัวเหล็กหรือว่าสะพานเหล็กไทย
การนี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ของวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานะคะ
คือเขาระบุบอกว่าเพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณสิบคนค่ะ
รุมทำร้ายด้วยการใช้หมวกกันน็อกฟาดหน้า
เละกระโหลกร้าวฟันหน้าหลุดหมด
ตาก็อาจจะบอดได้เลือดก็ข้างในสมองนะคะ
นำซ้ำ เพื่อนเนี่ยยังถูกทุบรถจักรยานยนต์เสียหายไปอีกสองคัน
คนโพสต์ระบุด้วยนะคะว่าได้แจ้งความกับตำรวจ
แต่จนถึงขณะนี้คดียังไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวนะ
เหตุการณ์เกิด สิบหก ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ผ่านมาแล้ว แปด วัน ประมาณหนึ่งสัปดาห์ อะ อ๋อใช่ใช่ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพแม่ปิงเชียงใหม่
ฝากตำรวจด้วยนะคะถ้าเกิดว่าดูข่าวเราอยู่
ช่วยความเป็นธรรมกับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่แน่นอนนะคะ
ก็ตำหนิเรื่องของการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
แล้วก็มีการสอบถามความคืบหน้าทางคดีด้วย
บางคนที่เขามาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เป็นคนในท้องที่
ให้ข้อมูลบอกว่าคือจริงแล้วจุดนี้ก็คือขัวเหล็กสะพานเหล็กตรงนี้เนี่ย
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ยังไม่มีมาตรการมาดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ไปพูดคุยกับคุณก้อยนามสมมุติซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คุณก้อยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน
หนึ่งในนั้นก็คือผู้บาดเจ็บที่ตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากันเนี่ยนะคะ
ไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจนกระทั่งสักประมาณตีสี่
ขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคันกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าเจอกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ แปดถึงสิบ คนค่ะ
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่ตนเองคือเสียงดังมาก
คล้ายกับว่าเหมือนจะหาเรื่องเพื่อนของเขาก็คือนายภู
คนที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าไม่พออกไม่พอใจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์
ตามมาถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า จากนั้นค่ะเขาวัยรุ่นฝั่งคู่อริเนี่ย
ก็ไม่พอใจนะเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันขึ้น
ขณะนั้นเหตุการณ์ก็ชุนละมุนค่ะหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณี
ได้เข้ามาทำร้ายนายภูก็คือคนเจ็บตอนนี้ที่อาการสาหัสนะคะ
หมวกกันน็อกฟาดไปที่หน้าฟาดไปที่ศีรษะไม่ยั้งมือ
จนเลือดอาบ จนกระทั่งนายภูสลบคาที่ ยังไม่หนำซ้ำค่ะ
หมวกกันน็อกไปทุบทำลายรถจักรยานยนต์
พังเสียหายอีกสองคัน
และเมื่อไปส่งเพื่อนคนเจ็บที่โรงพยาบาลนะ
คู่อริเนี่ยก็ยังตามมาทำร้ายอีกนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณก้อยนามสมมุตินะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ
ตอนต้นเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะตามไปถามเขาว่าเขาเบิ้ลเครื่องใส่ทำไมใช่ไหม คือตอนนั้นลักษณะการเบิ้ลเครื่องของเขาคือเหมือนเขาหาเรื่องเหรอคะ ใช่ครับ ใช่ครับ

เบิ้ลเขาหาเรื่องเลยครับแล้วก็

คุณผู้ชมนักข่าวของเรานะคุณอรพันธ์ค่ะ
ทองคำนะคะลงพื้นที่เพราะถือว่า
เป็นอีกหนึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้านและจุด
กิดเหตุก็คือขัวเหล็กที่เชียงใหม่เนี่ยจุดนั้น

พักอยู่ในห้องไอซียูสภาพ
คืออาการหวาดภาวะสะดุ้งตื่นแล้วก็โวยวายด้วยความกลัว
พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะจำได้เพียงบางคน
ล่าสุดค่ะเรื่องของผลเอ็กซเรย์ระบุว่ากระโหลกหน้าเนี่ยร้าว
และยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ความคืบหน้าของคดีหลายคนอยากทราบ
เราไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทสมเด่นแดงเครื่อง
เป็นสารวัตรสอบสวนสพแม่ปิง
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีก็มีความคืบหน้านะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด

ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เดี๋ยวต้องมีการออกหมายเรียกก่อนนะคะ
ออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาก็ต้องมีการออกหมายจับต่อไป ค่ะ